คุณปล่อยปลาไปกรวดน้ำอยู่ที่ท่าน้ำเนี่ยหลายคนคงได้ดูคลิปนี้ดูข่าวนี้ไปแล้ว
เดี๋ยวมาดูอย่างรอบด้านว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วคำชี้แจงของเหตุการณ์นี้มันเป็นอย่างไร

คุณวราพร ถ้ากรณีนี้ผู้หญิงคนนี้โดนเรือเข้าไปหรือเธอตกน้ำไป
คิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับในสายตาคุณวรา
มันก็เป็นเรื่องยาวล่ะค่ะก็กลายเป็นเรื่องยาวไม่ใช่เฉพาะดราม่า
แค่ว่ามันใช่ที่ที่จะไป ปล่อยปลาหรือเปล่าหรือเรือขับเร็วไปหรือเปล่า
ที่กำลังเป็นประเด็นกันอยู่ตอนนี้แต่ถ้ามันมีสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ยไม่จบง่ายแน่ๆ
คือต้องมีเจ็บซึ่งไม่อยากให้มันเกิดแบบนั้นถ้าโดนเข้าไป
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคุณผู้ชมครับ
ผู้หญิงคนนี้นะฮะไปกรวดน้ำอยู่นะครับแล้วก็เตรียมจะปล่อยปลาลงแม่น้ำเจ้าพระยาที่ท่าน้ำวัดเทวราชกุญชรกรุงเทพมหานคร
ที่เห็นคือเรือด่วนเจ้าพระยาหนึ่งเก้าสามแล่นผ่านมาคือจริงเนี่ยจะจอดที่ท่าเรือเทเวศซึ่งอยู่ใกล้กัน
แต่ท้ายมันปัดมาอีท่าไหนไม่รู้มาตรงผู้หญิงคนนี้ที่กำลังกรวดน้ำอยู่พอดีเลย
ดีนะไม่โดนเธอไม่ได้รับอันตรายแต่ว่าเวลาเกิดเรื่องแบบนี้เนี่ย
สังคมโลกออนไลน์จะมีคนมองต่างมุม คนต่างมุมก็ถามเหมือนคุณที่วราคุณวราพรตั้งข้อสังเกตไปอะ ใช่
ไม่เตือนเพื่อน นี่ไง นี่ไงนี่แหละครับโลกออนไลน์ในปัจจุบัน มีหลายมุมเลย นะคะ
ล่าสุดทีมข่าวติดต่อไปที่นางสาวรุ่งคนที่โพสต์นะครับเธอก็เล่าบอกว่า
เกิดเหตุสักบ่ายโมงได้นะฮะไปซื้อปลาที่แม่ค้า
เอามาขายตรงท่าจะเอามาปล่อยนะฮะ

ส่วนไอ้ดราม่าที่ว่าตรงนี้ใช่ปล่อยปลาไหมอะไรไหมเนี่ยนะ
เธอก็บอกว่าก็มันเป็นท่าน้ำของวัดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ถ้าจะทำมันก็คงไม่ผิดมั้งนะนะฮะ
ส่วนเด็กท้ายเรือเด็กท้ายเรือคันนี้ลำนี้นะครับ
เข้าไปขอโทษนางสาวลูกและอธิบายว่า
คือเขายอมรับเลยว่ามันเกิดจากความผิดพลาดจริง
แต่ผิดพลาดเพราะว่ากระแสน้ำช่วงนั้นมันแรงฮะ
แล้วลมมันตีเรือบังคับไม่ได้แล้วนะฮะ
บังคับไม่อยู่แล้วตอนนั้นเสียการทรงตัวแล้ว
เขาก็ยอมรับจริง ก็เลย ปัดมาอย่างที่คุณผู้ ชมเห็นเขาก็จะจัดวางให้ แล้ว โดยปกติ
ส่วนบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาขอโทษที่เกิดความผิดพลาดนะครับ
จนเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะฮะแล้วก็เตือนคนขับ

แล้วเขาสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะครับ
ทุกครั้งที่ไปก็ไม่เคยเห็นเรือเทียบท่า
น้ำอะค่ะ มีของทางบริษัทเดินเรือของเจ้าพระยาค่ะ
โทรมาชี้แจงยอมรับความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้น
ทั้งในด้านความรู้สึกแล้วก็สอบถามว่าได้รับบาดเจ็บอะไรไหม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็เลยแจ้งเขาไปว่าเหตุการณ์มันเป็นตามที่ที่แจ้งไป
นั่นแหละค่ะว่าเราไม่ได้บาดเจ็บอะไรอาจจะเป็นเพราะเรายังเคาะดีอยู่
แต่เหตุการณ์อย่างนี้มันคือมันน่ากลัว หากเกิดขึ้นหรือหากมันเกิดความประมาท
แบบนี้อีกมันอาจจะไม่ได้โชคดีแบบนี้เสมอไป
ก็ฝากเขาว่าให้เขามีมาตรการในการควบคุมดูแลหรือการอบรมพัฒนาที่มันดีขึ้นนะคะ
เอาแล้วตรงนี้ตรงนี้เทียบเรือได้ไหมแล้วตรงนี้ปล่อยปลาได้ไหม
ถ้าจะมาปล่อยท่านรองอธิบดีกรมเจ้าท่าชี้แจงแล้วครับว่าประชาชนสามารถไปปล่อยปลาได้
กรวดน้ำได้และอีกอย่างหนึ่งแน่นอนครับมันไปท่าเทียบเรือ
เรือก็จะเข้าไปจอดได้เหมือนกันแต่ขอให้ประชาชนนะครับระมัดระวังนะครับ
ต่อจากนี้นะฮะก็สังเกตสังการนะครับถ้าดูจากข่าวนี้แล้วฮะ ค่ะ
โป๊ะเรือท่าเทียบเรือคือถ้าไปที่วัดราชกุญชรเทวราชกุญชร
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาไปปล่อยปลากันนั่นแหละมันก็จะมีอยู่จุดเดียวนะคะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจากเหตุการณ์นี้ก็คงจะเป็นอุทาหรณ์เหมือนกัน
คนจะไปทำอะไรตรงนั้นก็ต้องระมัดระวังเพราะเรือก็จะเทียบท่าได้ด้วยเหมือนกันนะคะ